เรื่องนี้ก็อันตรายเอามาเตือนภัยคุณผู้ชมนะคะ
เหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตอยู่ที่ริมทางรถไฟ
เสร็จแล้วก็คงอยากโทรหาแฟนสาว
ก็เลยวีดีโอคอลแล้วนั่งอยู่ตรงริมทางรถไฟ

จังหวะวีดีโอคอลอยู่เขาจะลุกมันไม่ทัน
รถไฟมาเฉียวชนร่างแล้วเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
ช่วงเวลาประมาณสักสิบโมงนะคะของวันนี้นี่แหละ
ตำรวจสภศรีราชาเข้าไปตรวจสอบนะคะ

อยู่ที่ตำบลสุรศักดิ์ที่อำเภอศรีราชาชนบุรี
ที่เกิดเหตุตรงนั้นเนี่ยมันเป็นรถไฟหมายเลขหัวจากห้าหนึ่ง
ก็จะมีการบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์มาจอดอยู่นะคะ
ท้ายขบวนปรากฏว่าไปพบร่างของคนเสียชีวิต
ทราบชื่อต่อมาคือนายสอสิวไทยสงศ์อายุ สี่สิบเก้า ปี

อย่างที่ขวัญบอกเขาถูกรถไฟเฉียวชนมีแผลชะกันด้วยนะคะ
คนเห็นเหตุการณ์ที่ชื่อว่านางเสาแก้วเล่าแบบนี้บอกว่า
เขาเนี่ยเห็นทางด้านของนายสอเนี่ยเหมือนมาเดินตามหาจับกิ้งก่า

แล้วก็ไปเห็นจังหวะที่ทางด้านของคนตาย
นั่งคุยโทรศัพท์อยู่ตรงริมรางรถไฟเลย
แล้วก็ไม่ได้รู้หรอกนะว่าเขาคุยกับใครแต่เห็นแล้วแหละว่าคุยโทรศัพท์
จังหวะนั้นเหมือนรถไฟกำลังมา
ผู้ตายกำลังลุกขึ้นไม่ทันนะคะ
รถไฟเฉียวชนร่างจนร่วงตกลงไปข้างทาง

แต่ปรากฏเขาเสียชีวิตแล้ว
เลยตัดสินใจ เห็นว่าโทรศัพท์
มันยังมีหน้าจอค้างอยู่ที่เห็นเขาคุยวีดีโอคอลคุณคิง
แล้วก็เลยหยิบโทรศัพท์มาปรากฏก็เลยรู้ว่า
ปลายสายที่ผู้ชายคนนี้คุยอยู่คือแฟน

เนี่ยแฟนน้องโดนรถไฟเฉียวชนแล้วนะ
หลังจากนั้นเขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ขณะที่ทางฝั่งของแฟนสาวนะคะของคนตายบอกแบบนี้
คุยกับแฟนนุ่มตัวเองเนี่ยครั้งสุดท้ายก็ช่วงเวลาสิบโมง

และเห็นบอกว่าจะออกมาหากระป๋อมแถวรางรถไฟนะ

แล้วก็มีการเหมือนโชว์ให้เธอดูรถไฟด้วยนะคุณคิง
แล้วหลังจากนั้นเธอบอกว่าภาพตัดไปเลยเห็นแต่รถตู้
คือเป็นตู้คอนเทนเนอร์ของรถไฟวิ่งผ่านหน้ากล้องไปอย่างเดียว
จนกระทั่งมีคนมาบอกเธอทางโทรศัพท์นั่นแหละว่าแฟนเนี่ยเสียชีวิตแล้ว

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานเหมือนที่ผู้เห็นเหตุการณ์บอกนั่นแหละว่า
ผู้ตายเนี่ยอาจจะพยายามลุกขึ้นจะหลบรถไฟแต่อาจเกิดลื่นแล้วลุกไม่ทัน
อาจจะถูกความเร็วของรถไฟดูดเข้าไปหาคุณ
แล้วรถไฟก็เลยเฉียวชนจนร่างกระเด็นเสียชีวิตแบบนี้
ตอนนี้เดี๋ยวจะมีการส่งร่างผู้ตายไปชนะสูตรนะคะ
ติดต่อให้ญาติมารับศพไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีทางศาสนาต่อไปค่ะ เสียใจด้วยนะครับ ยังคงอยู่ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีครับ